แต่ว่าช่วงต้นนี้เรามาพูดถึงประเด็นเหตุการณ์นี้กันก่อนดีกว่า
เพราะว่าเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะครับ

ระหว่างกลุ่มชายชะกันกับชาวบ้านในพื้นที่หาดราวัยนะครับ

ส่งกลุ่มชายชะกันพร้อมด้วยรถแบ็คโฮลเนี่ยนะครับ
เข้าไปปิดทางออกที่ดินของริมหาดราวัย

แล้วก็ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บไปแล้ว
หลายรายต้องตรวจสอบประเด็นนี้กันหน่อยนะครับ
เพราะว่านี่คือภาพเหตุการณ์ของความวุ่นวายที่เกิดขึ้น
บริเวณทางเข้าออกริมทะเลหาดราวัย
อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะครับ

คือได้มีกลุ่มชายชะกันพร้อมด้วยรถแบ็คโฮลขนหิน
ปิดทางเข้าออกถนนบริเวณหาดราวัย
ซึ่งถือว่าเป็นเส้นทางที่ชาวบ้านใช้กันมายาวนาน
ขณะที่เจ้าของที่ดินที่เดินเรื่อง
เดินที่ดินก็อ้างเรื่องเอกสิทธิ์ครอบครอง
ทำให้ชาวบ้านที่เฝ้าสังเกตการณ์ต่างก็ไม่พอใจไงคุณ

จนเป็นเหตุให้เกิดการปะทะกันและมีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
อย่างไรก็ตามได้มีการเสริมกำลังเจ้าหน้าที่ทหารเรือ
จากทัพเรือภาคที่สามรวมทั้งตำรวจและก็อาสาสมัคร
รวมถึงทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต
ก็พอเกิดเหตุการณ์ตั้งแต่ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายเนี่ย

เพื่อดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยและความปลอดภัยต่อไปนะครับ
เอาล่ะเดี๋ยวเราจะตรวจสอบเรื่องของ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต
ท่านรองผู้ว่าโชคดีอมรวัฒน์อยู่ในสายกับเราแล้ว

ครับท่านรองครับเกิดอะไรขึ้นครับ
ถึงเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้ขึ้นฮะ
เป็นข้อพิพาทกันในเรื่องของ

สิทธิ ยังไงบ้างฮะ ท่านท่านรองช่วยอธิบาย ให้ฟังหน่อยครับ เนื่องจากว่า เขา
ที่ดินที่ฉลองเนี่ย
มันเป็นที่ดินที่มีหลักฐานถูกต้องนะครับ

การมาซื้อกันเป็นช่วงที่
ให้มันดีขึ้นนะ

มันก็จะมีปัญหาว่าชาวบ้านเขาไม่ยอม

บริษัทก็เลยมายื่นทางศูนย์ดำรงธรรมที่จังหวัด
นะครับ มีการนัดเจรจากันเรื่องนี้ ก็ ครับ
ไม่สามารถเจรจาสำเร็จ อืม

ได้แล้วก็เลยเข้าไปดำเนินการ
ใช้หินปิดทางเดินชาวบ้าน
นะครับ ก็เลยเป็นเหตุแล้วก็เป็นเหตุ ค่ะ
เป็นเหตุให้มีการบาดเจ็บ เข้าโรงพยาบาล ครับ
ขอถามครับคือตามหลักการตามข้อกฎหมาย
บริษัทเขาสามารถที่จะเข้าไปทำแบบนี้ได้เลยใช่ไหมครับ?
แต่ว่าตามข้อเท็จจริงแล้วเขาสามารถเข้าไปได้ไหมครับ คือคือ
ชาวเลเนี่ยเป็นเป็นเป็นชาติพันธุ์กลุ่มหนึ่งที่อยู่ในภูเก็ตครับ
อยู่มาดั้งเดิมเป็นเป็นร้อยกว่าปีฮะ
พวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ติดหาดติดฝั่งเนี่ย ครับ
มาเขาก็เดินไปเพื่อไป ฝังศพเด็กบ้างอะไรบ้างพวกนี้
บริษัท ที่มาซื้อนี่ก็เป็น บริษัทบารอนเวิร์นสเตทจำกัด ค่ะ
ก็ซื้อมาแล้วก็คงจะทำอะไรไม่ได้มาเป็นเวลานานเนื่องจากว่ามีข้อ
สุดท้ายก็คงใช้หลักกฎหมายแบบ เต็มที่
ที่ว่าน่ะก็เอาหินมาปิดกั้นทางเดินอะไร
ก็เลยเป็นเหตุให้มีการพิพาทกัน

รองผู้ว่าคะอย่างกรณีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตั้งแต่ช่วงเที่ยงที่ผ่านมาถึงตอนนี้เนี่ย
เรื่องของการดูแลรักษาความปลอดภัยให้กลุ่มชาวบ้าน
ได้เข้าไปดำเนินการยังไงบ้างอะคะ
มีหน่วยทางทัพเรือภาคสามฐานเรือ
ก็มีชุดจอปอลงไปดูแลพื้นที่
ทางตำรวจสภฉลองนะครับก็

ในขณะนี้ถือว่าเราเราควบคุมสถานการณ์ได้ได้ได้ดี

ต่างฝ่ายก็ต่างเป็นกำลังอยู่ชาวบ้านก็ไม่ยอม

ทางฝ่ายบริษัทเองก็ไม่ยอม
จากว่ามีที่ดินที่มีเอกสารถูกต้องและยืนตามหลักกฎหมาย

คือทางบริษัทเขาก็ยืนยันเอกสารของเขา

จะคุยกันได้ไหมคะ?
เรื่องนี้นี่นะครับตอนเย็นวันนี้ทางท่านผู้ราชการจังหวัดท่านจำเริญสุทธิพงษ์ธดา
ค่ะ ก็เมื่อกี้ก็ได้สั่งการมาฮะให้
อย่างว่าทางทางทางรัฐบาลนะครับทางกระทรวงมหาดไทยท่านปลัดกระทรวงมหาดไทย
ก็ทราบเรื่องนี้ก็ได้ติดตามเรื่องนี้มาตลอด

ตอนเย็นวันนี้ท่านผู้ว่าท่านจำเริญทิพยพงศ์ธดาก็จะนัด
ประชุมเพื่อเจรจากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เผื่อว่าจะสามารถมีทางออกที่ที่ดี
สองฝ่ายก็จะเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดครับ
ไม่ว่าจะเป็นทางที่ดินทางอายการ
ทางท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ดั้งเดิมพี่น้องชาวเล ทั้งหมดที่เกี่ยวข้อง
ตำรวจตำรวจมามานั่งคุยเจรจากันว่าถ้าเรายึดหลักกฎหมายเนี่ย
ผลมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ค่ะ ค่ะ จะพูดคุยกันประมาณกี่โมงคะ
ท่านรอง ตอนห้าโมงครึ่งวันนี้ อ๋อห้าโมงครึ่งนะครับ
เอาละครับตอนนี้ต้องขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตก่อนนะครับ
ท่านรองโชคดีอมรวัฒน์นะครับขอบคุณครับเพราะว่าเดี๋ยวห้าโมงครึ่ง
ทีมข่าวของเราที่ประจำที่ภูเก็ตเนี่ยคงต้องติดตามเรื่องของแนวทางในการแก้ปัญหานะครับ
เพราะว่าทางเจ้าของบริษัทเขาบอกเขามีเอกสารแต่เข้าไปทำอะไรใช้ประโยชน์กับที่ดินตัวเองไม่ได้
แล้วหลังจากเข้าไปก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็ต้องดูนะฮะว่าวิธีการเจรจาจะเป็นอย่างไร
แจ้งทำความเข้าใจเป็นอย่างไรเยียวยาด้วยเพราะชาวบ้านเขาก็เคยใช้ประโยชน์จากที่ดินนี้
มานานแสนนานเหมือนกันนะครับ